มาเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีเลยนะคะ
บอกได้เลยว่าตอนนี้เรียบร้อยโรงเรียนเพชรจ้าแล้วคือดีกันแล้วจ้า
หลังจากที่คุณอุ้มลักษณะพี่สาวคนสวยได้โพสต์คลิปนะคะ
ทักษะสกิลการขอคืนดีขั้นเทพของดีเจหนุ่มเพชรจ้า
ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะดีเจจอมเฟี้ยวก็ลงทุนสวมมัสคอตสีชมพูค่ะ
ที่สาวนิวเคลียร์ชอบด้วยเป็นหมีสีชมพูนะคะ

ซึ่งก็ทำเอาฝ่ายหญิงถึงกับหลั่งน้ำตาเลยทีเดียว
โดยสาวอุ้มลักษณะก็ยังโพสต์ข้อความว่า
ในที่สุดก็กลับมารักกันเหมือนเดิม
อะไรที่เป็นความสุขของน้องพี่ก็ดีใจด้วย
ขอให้พี่จ้าดูแลน้องสาวของน้องให้ดีที่สุด

และติดแท็กไอจีทั้งนิวเคลียร์และเพชรจ้าด้วย
ก็เป็นอันว่าคู่นี้ทำสถิติเลิกรากันได้สิบเอ็ดวัน
แล้วก็กลับมาเลิฟกันได้เหมือนเดิมค่ะ

ดีใจด้วยสำหรับกองเชียร์ที่ลุ้นให้คู่นี้กลับมาคืนดีกันนะคะ
เพราะว่าดูเหมือนว่าถ้ากลับมาคืนดีกันครั้งนี้แล้วเนี่ย
มีเกณฑ์ที่จะแต่งงานกันสูงมาก
เนาะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ
จริงแล้วคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมาหกปีแล้วนะคะ

เพราะว่ามีการเล็งเรือนหอไว้มูลค่ากว่าร้อยล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ